ไปดูเรื่องราวความรักที่จะพาไปดูที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
พอมีความรักพอตกลงปวงใจกันแล้วก็ต้องแต่งงานไงคะ
ทีนี้จะแต่งงานก็ต้องมีพิธีสู่ขอใช่ไหมคะ
พูดได้เลยว่าที่นี่เนี่ยแปลกไม่เหมือนใครแล้วก็ประทับใจแก่ผู้ที่พบเห็นมากเลย
เขาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ

ใช่แต่ไม่ใช่ซาเล้งไปขายของไปทำอะไรที่ไหน
แต่เป็นขบวนซาเล้งไปแห่ขันหมากขอเจ้าสาวค่ะคุณ

โอ้โหงานนี้ไม่ธรรมดาจริงนะคะ
เพราะว่าเจ้าบ่าวเนี่ยนำทัพขบวนซาเล้งมากว่ายี่สิบห้าคัน
บุกไปหาเจ้าสาวถึงที่เลยทีเดียวนะคะ
นี่ก็คือขบวนขันหมากของนายอนันต์เละเบนหมุดค่ะ
ผู้คนที่อยู่รอบต้องหันซ้ายหันขวับหันขวับ
ขบวนอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็ชื่นชมปรบมือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปด้วยนะคะ
เพราะถือว่าเป็นขบวนขันหมากที่แปลกที่สุด
หลายคนบอกไม่เคยเห็นขบวนขันหมากที่ไหนแปลกขนาดนี้
เพราะปกติแล้วเนี่ยนะบางทีก็เป็นขบวนขี่ช้างขี่ม้าก็ว่ากันไป
ขี่รถฮาเล่ก็มีแต่นี่คือขี่ซาเล้งค่ะ
เรียกว่ารถหรูนี่หลบไปนะเอาแบบนี้ดีกว่าจริงใจแล้วก็เท่ไม่เหมือนใครด้วย
แต่ทำไมเจ้าบ่าวถึงนำทัพซาเล้งมาแห่ขันหมากแบบนี้
เจ้าบ่าวเขาบอกว่าเขามีสิเขาบอกว่าต้องการจะสร้างสีสันให้งานแต่งไม่เหมือนใคร
และไม่มีใครเหมือนต้องการจะสร้างความทรงจำดีให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จุดประทัดปุ้งปังเลย งานใหญ่งานดังงานปังขนาดนี้นะ
ก็เป็นที่ประทับใจอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าจะทำแบบนี้ได้ก็ต้องปรึกษาเจ้าสาวก่อน
เจ้าสาวอนุมัติหรือเปล่าอยากจะสร้างความทรงจำดีแบบนี้เจ้าสาวก็เห็นด้วย
เห็นไหมว่าเป็นคู่ที่น่ารักนะเห็นพ้องต้องการคิดอะไรก็เออกันไปด้วยนะคะ
นี่คือสอบถามพี่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ว่าพี่เขาพูดอะไร พี่เขาบอก พี่
รักน้องจังหู น้องรัก น้องจะต้องตอบยังไงคะ
พี่ ใช่เขา รักแรงรักแรง
วนขบวนเขาแห่กันไปขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวไง
เวลาเขาแห่ขันหมากก็ต้องกั้นประตูเงินประตูทองใช่ไหม
การผ่านด่านทดสอบความรักหน่อย
ต้องมีการตอบคำถาม เขาบอกว่าเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวดังๆหน่อย พี่รักน้องจังหู เออ น้องบอกไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ พอไม่พอไม่
ยิน พี่รักน้องจังโฮ ได้ได้ได้ได้ละได้ยินแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ยินน้องหูตึงแล้ว ถ้าพูดดังขนาดนี้ ดังเวอร์นี้แล้วไม่ได้ยินนะเออแต่ว่าก็ต้องชื่นชมความสร้างสรรค์นะในการที่
ไปสู่ขอในการที่สร้างความทรงจำดีในวันพิเศษของใครสักคนหนึ่ง
ของคู่สักคู่หนึ่งแบบนี้ก็เรียกได้ว่าประทับอกประทับใจกันไปตลอดนิรันด
การนู่นเลยนะคะประทับใจกันไปหลายคนแต่บางคนก็ตาร้อน
โดยเฉพาะคนที่ยังโสดอยู่